หลายครอบครัวเหมือนกันพูดตรงมันอั้นมันอั้นมานานคุณผู้ชม
โควิดเนี่ยมันทำให้เราไม่ได้ไปเที่ยวที่ไหนมาหลายที่เลย
โดยเฉพาะต่างประเทศหลายคนแบบรอคอยกันเลยนะ
อะไรอย่างนี้นะคะมามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ
เหล่าพระเอกดังนะคะขอบินลัดฟ้าไปสัมผัสอากาศเย็น
หายใจกันให้เต็มปอดกันไปเลยค่ะ
คนแรกเลยพระเอกเลือดอีสานสุดหล่อคนนี้จ้า

เขาเปิดภาพทริปต่างประเทศทริปแรกของตัวเองนะคะ
เยือนจอร์เจียอย่างที่พี่แจ๊คบอกเลย
คือรูปที่เลือกมาโพสต์เนี่ยก็เป็นภาพที่ยืนอยู่ท่ามกลางหิมะขาวโพลนเลยนะ
แล้วก็จุ๊บน้องหมาโชว์สักหนึ่งแมท
เห็นแล้วอยากจะอิจฉาน้องหมาก็ยังไงอยู่เหมือนกัน
ไม่รู้จะผิดหรือเปล่าถ้าอิจฉาหมา

แฮปปี้ดีนานทีคนจะเที่ยวนะ

เที่ยวต่างประเทศบ้างอะไรบ้างนะคะ
แล้วก็ปรับโหมดกันมาที่แก๊งเพื่อนสาวกันบ้างนะครับ
ปีนี้ก็เห็นสองเพื่อนซีสาววุ้นเส้นแล้วก็คริสหอวัง
ยกกวนกันไปที่ลอนดอน

จะได้เห็นคอสตูมแต่ละวันของสองคนเนี่ยไม่เบากันเลยทีเดียว

หรือจะเป็นการเดินช้อปปิ้งเดินเล่นดินเนอร์สวยเป๊ะกันตลอดเลย

คลิปนี้เราเห็นสาววุ้นเส้นควงหวานใจ
นอกวงการไปร่วมทริปด้วยก็ไม่แปลกใจนะ
แต่แอบเห็นหนุ่มปริศนาแว๊บในไอจีสตอรี่ของสาวคริสหอวังงานนี้

ใช่ชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะคุณผู้ชม

คุณผู้ชมแล้ววิวมันดีมากนะคะ
วิวทิวทัศน์โอ้โหไปสวิสเตอร์แลนด์จ้า
มีทั้งตอนขับรถชมเมืองที่เต็มไปด้วยหิมะคุณผู้ชม

แสงแดดเรือนขวัญโอ้ยฉันอยากไปมาก นะคะ แชร์ moment ที่ บอกว่า โอ้โห ฟินมากนะคะซึ่งสาวคิมเขาก็รู้ใจ สุดๆค่ะ นี่โอ้ โห โอ้ ยหิมะมันเลิศ เ นาะเออ อุ้ย ถอดเสื้อพี่แจ๊ค ถอดเสื้อ ทำไมอากาศหนาว อากาศแบบ นี้ถ่ายรูปสวยนะ

ปรินไปเลยนะคะเออนะคะคุณผู้ชมแล้วคิมเบอร์รี่ก็เหมือนแบบรู้ใจพี่แจ๊กกะลีน
คุณผู้ชมเลือกช่วงเวลานี้ไปพักผ่อนเช่นเดียวกันนะคะ

ส่วนภาพแรกของสาวลิต้าสำหรับทริปนี้ก็สมมงสุดค่ะ
เป็นภาพถ่ายจากฝีมือสามีค่ะ
ที่เจ้าตัวใส่เสื้อแบบสบายนี่รูปนี้เลยนี่นะคะ
แต่ที่หลุดโฟกัสไม่ได้ก็คือน่องแบบหรูที่คู่ควรกับเธอค่ะ
ใส่ถุงน่องยังไงให้ดูแพง

จริงปิดท้ายคู่นี้เลยนะคะ
นางร้ายสุดแซ่บนะคะคุณเมพิชชนาธิ์กับหวานใจคุณบิ๊กค่ะ

สาวเมย์เจออากาศแบบติดลบแค่ไหนก็ไม่หนาวนะคะ
เพราะว่ามีหนุ่มบิ๊กอยู่ข้างกายค่ะ
ซึ่งครั้งนี้นะคะคุณเมย์เขาก็ไม่พลาดตามรอยสหายผู้กอง

ต้องนะคะงานนี้ทำเอาชาวเน็ตแซวนะคะว่า
คู่พระนางจากเรื่องนี้เขาแต่งงานกันไปแล้ว
แล้วคู่ของเมย์กับบิ๊กล่ะคะเมื่อไหร่จะมีข่าวดี

ต้องบอกว่าแต่ละที่นี่น่าไปมากเลยนะเชอรี่เนาะ

คอยติดตามคุณพี่ไปทุกที่ทุกทางเลยนะคะ

จินตนาการเอาก็พอดูพี่เขาเที่ยวแล้วก็แฮปปี้
เสียงเพื่อนดูแบบว่าเศร้านิดนึง